ที่สุพรรณบุรีมีคุณป้าวัยห้าสิบเก้าปีท่านหนึ่งนะคะ
ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายเพื่อชิงทรัพย์ค่ะ
คนร้ายได้เงินไปหลายหมื่นเลยแล้วก็ได้โทรศัพท์มือถือไปด้วย
คุณป้าท่านนี้เนี่ยมีแผลที่ต้องเย็บเป็นร้อยเข็ม
เลือดหยดเป็นทางแล้วไม่น่าเชื่อว่าคุณป้าท่านนี้
เคยถูกชิงทรัพย์มาแล้วหลายครั้งนะคะ
คือก่อนหน้านี้เคยถูกทำร้ายจนถึงขั้นสูญเสียดวงตาข้างซ้ายไปแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วนี่มาโดนอีกอะค่ะแล้วครั้งนี้ก็เย็บเป็นร้อยเข็มอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้านะคะยี่สิบหกพฤศจิกายน
ตำรวจสพดอนเจดีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำ
จนมีคนได้รับบาดเจ็บนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นภาพก่อนที่คุณป้าท่านนี้จะโดนทำร้าย
ก่อนที่คนร้ายจะมาทำร้ายและชิงทรัพย์ไปอะค่ะ
คือทีนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในถนน
ดอนไม้แหลงดอนเจดีตำบลหนองสาหร่าย
ดูนะคะคือเลือดอาบเลือดหยดเป็นทาง ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเลือดเต็มเลยนะคะ ครับ
ผู้ใหญ่พัฒนาค่ะบอกว่า นางสมหมายล้อมวงอายุห้าสิบเก้าปีก็คือคุณป้าที่บาดเจ็บและโดนชิงทรัพย์
ชื่อป้าสมหมาย คือแกสลบเลย ที่หน้าที่หัวมีแผลแตกครับ อืม
ใต้คางมีแผลคล้ายถูกของมีคมบาดเลือดท่วมมีรถจักรยานยนต์สีฟ้าขาวล้มอยู่พร้อมกองเลือด
และมีเลือดหยดตามทางยาวเป็นร้อยเมตรคือมันไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ล้ม
มันคือถูกทำร้ายและชิงทรัพย์ค่ะผู้กำกับการสพดอนเจดีก็ประชุมทีมสืบสวนเลยนะคะ
เชิญตัวลูกสาวก็คือนางสาวชุติมาอายุสามสิบสี่เป็นลูกสาวของป้าสมหมายที่บาดเจ็บมาค่ะมาให้ข้อมูลเพื่อเร่งไล่ล่าติดตามตัวคนร้าย
ลูกสาวบอกทีมข่าวว่าแม่พกเงินสดติดตัวเยอะจะนำไปจ่ายค่าของที่ต้องซื้อเพื่อเอามาขายต่อ
คนร้ายชิงเงินไปตั้งห้าหมื่นบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะพร้อมโทรศัพท์มือถือของคุณป้าด้วยอะค่ะ
เขาไม่ค่อยได้ได้แจ้งอะไรว่าเขาพกเงินหรือว่าทรัพย์สินอะไรติดตัวเขาไว้บ้าง
ลูกสาวป้าสมหมายเป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวนี่แหละค่ะว่าป้าสมหมายแกโดนทำร้ายอยู่หลายครั้งนะ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยป้าสมหมายเคยถูกคนร้ายดักชิงทรัพย์และทำร้ายจนเสียดวงตาข้างซ้ายไปนะคะ

ครั้งที่สองถูกคนร้ายบุกมาที่ร้านชิงทรัพย์ไปอีกค่ะ
ครั้งนั้นเป็นข่าวค่ะข่าวใหญ่เลยยี่สิบกุมภาพันธ์ปีหกสอง
แล้วจับคนร้ายได้แล้วเนี่ยมาครั้งล่าสุดก็คือเนี่ยค่ะ
พฤศจิกายนคนร้ายชิงทรัพย์จนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็มีเลือดออกในสมองด้วยต้องรอผ่าตัดกระดูกโหนกแก้มด้วยค่ะ
ผู้กำกับการสพดอนเจดีบอกว่าตั้งปมเหตุเอาไว้สามประเด็น

คนร้ายตั้งใจจะมาก่อเหตุชิงทรัพย์
หรือสามคนร้ายอาจจะไม่ได้วางแผนไม่ได้ตั้งใจ
แต่ผ่านมาเห็นผ่านมาเห็นป้าแกเกิดอุบัติเหตุนอนเจ็บตัวอยู่
ไม่รู้สึกตัวเลยฉวยโอกาสลักทรัพย์ไปหรือเปล่า

แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
น่าจะจับตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้นะคะ